นับสนุนโดย ดูแลตัวเอง ดื่มดีไลท์ทุกวัน เชนไดร้ท์กำจัดปลวกยุงมดแมลงสาบ กลับมาสนุกกันต่อในกับข้าวแม่นะ ช่วงนี้เรารวมสูตรเด็ดเคล็ดลับสุดแซ่บกับข้าวแม่มาให้ได้
ชมกันอะเรามาเริ่มกันที่เคล็ดลับการเลือกซื้อวัตถุดิบที่ตลาดของพี่เอกกับหนูไฮกันก่อนเลยครับ
ไก่ไก่แก่ไก่อ่อนดูยังไงครับ

จะเอาแบบไหนครับ แบบ เป็นตัวหรือแบบขา เอา โอ
ชิ้นหนึ่งปีกชิ้นหนึ่ง ขาชิ้น หนึ่งอะไร อย่างเงี้ย ขาชิ้น หนึ่งเอ
อ่าอย่างนี้ครับอ่าเอาขาอกนี่แล้วก็ตัวหัวน่องหัวปีก
วิธีการเลือกซื้อพริกสวนนี่ต้อง เลือกเลือก ต้อง เลือกยังไง
สวนนะคะ จริงๆแล้วสวนเนี่ยจะมีอยู่สามสวน
มีสวนใต้สวนการสวนตุ้ม สวนใต้บ้านคุณขี้หนูสวนใต้จะเม็ดยาวสวนใต้

เม็ด ยาวค่ะเม็ดยาวๆ แต่ถ้า สวนตุ้มคือตัวนี้เม็ดกลมเมืองใต้ ครับผม เม็ด ยาว
คือจริงๆก็คือเผ็ดเหมือนกันหมด แต่อยู่ที่ว่ารสชาติบางคนชอบหอมน้อยหอมมาก

แล้วจะมีสวนที่แบบอีกตัวนึงคือสวนนกคือเจ๋งมาก ครับผม
ไข่ในตอนนี้หยวน มันมี ไข่ปลอมระบาดมากเล เขาบอก ฮะ

มีวิธีการดูไหมว่าไหนปลอมไหนจริงรู้ไหม

สอดไส้มา วิธีการ ก็คือ ถ้าดูให้ผิวสีเข้มๆมันๆ ผิวมัน

สด ไข่สุขภาพดีแบบนี้ค่ะ

แบบ ผงอ๋อ แบบผง แล้วก็เป็นแบบไม้เนี่ยจ้ะ
เป็นผงนี่ คือไปถึงฉีกแล้วก็ใส่แล้วต้มเลยจ้า ใส่

ถ้าถ้าถ้าโบราณเขาก็จะเอาไปผัดใส่ กระเทียม
ต้ม ต้องต้องตำไหม ผักใส่หมูหน่อยแล้วก็ไอ้นี่ใส่ไปเลย

แล้วมันก็จะออกกลิ่นที่มันหอมๆมา

ที่อื่นมันก็จะคอมันตรงแบบนี้ไงคะ

น้ำพริกน้ำพริกกะปิต้องควรเป็นอย่างนี้ป่ะ
เป็นอย่างนี้ค่ะอร่อยเนื้อมันไม่ เค็ม หรอ
พี่มะนาวหนูอยากได้น้ำเยอะๆอะ

มะนาวนะคะต้องเลือก เปลือก บางๆเปลือกบางๆ
ผิวใสๆสวยๆเนียนๆเนี่ยแหละค่ะ เปลือก

แล้วผักอย่างนี้เป็นปลอดสารพิษหมดไหมครับ

ต้องล้างล้าง กับเกลือยิ่งดีใหญ่ ค่ะพี่เอก ต้องล้าง ล้างล้างกับน้ำเกลือ

แต่ว่าจริงๆตรงนี้มันไม่มีพิธีกรรมอะไร
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นปลาสดหมดแล้ว

เนี่ยค่ะ ถ้าจับดูง่ายก็จะเป็นแบบ นี้ค่ะ อ่า เนี่ย

ท้องต้องไม่เละค่ะ ไม่เละด้วยถ้าเป๊ะๆก็คือหนักอ่า

แล้วแล้ว ไหนไม่สดเอาให้ดูหน่อยได้ไหมแบบไม่สดใช่ค่ะ นะครับ

วิธีสังเกตปลานาและปลาเลี้ยง
ถ้าสมมติว่าเป็นปลาเลี้ยงเป็นยังไงครับ

ถ้าปลานาจะตัวเหลืองแล้วหัวกลมไปขนาดนี้ได้

สำคัญของการผัดหน่อ ไม้เนี่ยอะไร บ้าง อ่า ค่ะ

ถ้าเป็นหน่อไม้เปรี้ยวแบบนี้ต้องใช้กะเพราควาย

กะเพราพรายเคยได้ใบยีราเหรอ หน้าตับ

กะเพราควายหรือยี่ราเป็นพืชครัวชนิดหนึ่ง
ที่ใช้เป็นส่วนประกอบของอาหารหลายอย่างนะครับ
ทั้งอาหารไทยและอาหารต่างประเทศทั่วโลกเลยทีเดียว
โดยกลิ่นหอมของยี่หร่าจะช่วยดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ได้เป็นอย่างดี
ทำให้มีกลิ่นหอมและรับประทานอร่อยขึ้น
เดี๋ยวแล้วก็น้ำตาลมีน้ำตาลน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลมะพร้าวต่างกันยังไง
ต่างกันตรงที่เขาไม่ได้ใส่ปี๊บมาค่ะ ฮะ

ถ้าแบบอย่างรูปลักษณ์ที่เห็นก็จะเป็นแบบนี้ขุดออกมาจากปี๊บ

เอาไปทำขนมใช่ไหมจะได้คั้นถูก
คั้นทำขนมกับคั้นแกงคั้นต่างกันยังไง
ก็อยู่ที่ลูกค้าต้องการน้ำตรงหางแค่ไหนค่ะ
หัวคือเรามาตรฐานไม่ใส่น้ำค่ะ

ข้นๆมาเลย นี่นี่คือเขาเรียกกะทิสดใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่มีน้ำเลยค่ะ นี่ไง
เราชั่งเนื้ออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหนึ่งกิโลแล้วเอาไปลงเครื่อง
ได้น้ำหกขีด โอ้ ใช่ค่ะ มาตรฐาน

ถ้าใช้ไก่ก็ใช้ไก่ประมาณโลครึ่งได้เลยค่ะ
เผือกหรือมันแม่ต้องการเผือกหรือมัน

ต้องเลือก อ๋อมันอยู่ที่พันธุ์มันนะคะที่จะจะร่วนหรือไม่ร่วน

แป้งนะคะแป้งทำลอดช่อง

แป้งข้าวเหนียวไม่ได้ค่ะมันใช้คนละอย่างกันนะคะ
แป้งข้าวโพดแล้วก็แป้งมันรวมกันค่ะแป้งแป้งข้าว

ก็จะทำราดหน้ามันจะคืนตัวยากหน่อยอันนี้ค่ะ
เวลาใส่พวกใส่พวก ต้มกระเพาะ ปลาเหมือนแป้งมัน
ใช่ค่ะใช้เหมือนกันแต่ว่ามันจะคืนตัว ช้าค่ะ ยืดๆอะ

แม่สั่งว่ากระชายอะไรมันขมกระชายอะไรไม่ขมอะ

และที่สำคัญต้องสดด้วย
หลังจากชมเคล็ดลับการเลือกซื้อของแล้ว
ทีนี้เรามาต่อกันด้วยเคล็ดลับก้นครัวของแม่ๆกันบ้างนะฮะ
แม่แม่เอาเม็ดไปทำอะไรขัดผิวเหรอ อ๋อไปปลูกต่อเอาไว้พันสิ อืม เอาเม็ดไปตาก ตากให้ แห้งอืมตาก อ่าอ่า ไปปลูกก็ไปปลูก อ๋อไปไปตากก่อนแล้วก็ค่อย แห้ง แห้งปุ๊บแล้วก็ไปปลูกปลูกก็ขึ้นมา
แล้วก็มากินแบบนี้ เออเลิศแม่ค่ะ อืม
แล้วทำไมต้องเป็นลอดช่องลอดช่องน้ำกะทิแตงไทยอะมันเป็นลอดช่องกินอย่างอื่นกับอย่างอื่นได้ไห
ก็ได้ก็มีข้าวเหนียวใส่ก็ได้ อ่า ข้าวเหนียว อ่า แล้วจะทำอะไรกันเนี่ย ผัดเผ็ดหน่อไม้ไม่ใช่ไง อาหารตะไคร้สิ อาหารละเอียด รู้แต่ว่าจะต้องทำอะไร อ่าทำไงหั่นนะ
สำหรับส่วนผสมของพริกแกงสูตรบ้านนครสวรรค์ของพระพันปี
ที่สามารถใช้ทำอาหารได้ทุกเมนูที่ต้องการใช้พริกแกง
รวมทั้งผัดเผ็ดหน่อไม้ไก่นี่ด้วย
พระพันปีบอกว่าผิวมะกรูดควรใช้เฉพาะส่วนที่เป็นสีเขียวนะครับ
เพราะสูตรที่เป็นสีขาวเนี่ยจะมีรสขม
พริกแกงจะเสียรสชาติไปไม่อร่อยไม่รู้ด้วยนะ

เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งในการทำเครื่องพริกแกงของพระพันปีก็คือ
การนำเอากะปิห่อใบตองไปย่างบนไฟอ่อนๆ

ควรจะใส่เกลือลงไปคั่วพร้อมกับพริกแห้งด้วย

ไม่งั้นแล้วก็จะได้จามกันทั้งบ้านไม่รู้ด้วยนะครับ

ก็ต้องมีวิธีเก็บกันหน่อยใช่ไหมฮะ

ครัวบ้านนี้เขาเก็บอะไรไว้บ้าง

แล้วแม่มีอะไรไหมคะที่ต้องติดตู้เย็นตลอดเลย

ที่ติด ตู้เย็นก็ ปลั๊กไฟสิติดตู้เย็น ขาดไม่ ได้
มีเครื่องแกงพริกแกงส้ม กะปิพริกแกงส้ม

อ๋อนี่ไงกะปิโอ้โห นี่

กะปิดีมันต้องยังไงคะแม่ กะปิดี มัน หอมนี่มันหอมมันจะต้องหอม

มันออกขึ้นสีดำๆตรงอกน้ำตาล
อ่าจำไว้เลยนะครับ คนที่บ้านนะครับ มีกะปินะฮะ
เราไว้เยอะๆอย่างนี้ต้องโรยน้ำตาลข้างบนนะครับ
ไม่อย่างนั้นกะปิของคุณจะดำนะฮะ
อันนี้คือเคล็ดลับนะครับของคนที่ทำอาหาร
แม่เรียกว่าเคล็ดลับจัดมาเต็มเลยนะครับ
คุณผู้ชมสามารถนำไปใช้ได้เลยฮะ

แล้วช่วงหน้ากลับมาเจอกันในรายการกับข้าวแม่ครับ